เพิ่งจะผ่านพ้นนะคะพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญบัติของแพทิเซีย
ไปหมาดนะคะสำหรับพิธีซ้อมใหญ่ซึ่งหวานใจอย่างหนุ่มพีชพัชระเองเนี่ย
ได้ไปร่วมด้วยแต่ไม่มีช่อดอกไม้ไปให้นะคะ
หลายคนก็แบบเฮ้ยเป็นแฟนกันทำไมไม่มอบช่อดอก
มงช่อดอกไม้ เขาให้เงิน ให้อะไรแทนอะ
แต่นำเงินนี้ไปบริจาคแทนช่อดอกไม้ไงคุณ

สำหรับพิธีพระราชทานปริญญบัติของแพทิเซียกูธ
เมื่อเจอพีชในงานรอบสื่อภาพยนตร์

แถมมีฝ่ายหญิงมาร่วมชมหนังด้วย
ก็ชี้แจงถึงประเด็นที่ไม่ได้มอบช่อดอกไม้ให้ฝ่ายหญิง

ที่จะจับมือกันไปเรียนต่อต่างประเทศ
เอ้าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงไปฟังกันค่ะ

เราเอาเงินไปให้คนที่เขาขาดการศึกษามันก็ดี

การทำบุญแหละเราก็ไม่อยากมานั่งพูดแบบ

ดอกไม้มันก็แพงแล้วมันก็เปลือง
เอามาก็ไม่มีประโยชน์
อยู่ในวัยที่ผมควรจะต้องไปเรียนต่อได้แล้วฮะ

ฝนก็ต้องดูอีกทีว่าเขาอยากเรียนอะไร

ก็ต้องรอเขาเปิดรับสมัครก็ต้องรอ

โอ้ดีอะพากันไปเรียนเนาะคุณเนาะ

แน่นอนหนุ่มพีชก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา

ฟังจากปากนักแสดงหนุ่มกันเลยค่ะ

ถ้าไม่ห่วงเนี่ยแปลกนึกออกไหมเราก็รู้สึกว่า

ที่แพทโชว์บิกินี่โชว์อะไรอย่างนี้

อยากให้เขาแบบทำอะไรที่เขาอยากทำ

เราก็ไม่อยากไปจำกัดสิทธิ์ของใคร ก็ไม่จำกัดสิทธิ์

แต่ว่าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวาน

สำหรับแพทิเซียเองก็อย่างที่ทราบกันดี
ทั้งสวยทั้งเก่งใครจะไม่ห่วงอะ

นิเทศศาสตร์จุฬาลงกรภาคอินเตอร์ด้วยนะคะ

เล็งกันไว้น่าจะเป็นประเทศอังกฤษ
โอ้โหจูงกันไปเรียนพากันไปเรียน